คนนี้ก็หล่อเสียงดีละมุนเหมือนกัน
พี่แจ้ดานุพลแก้วกา ที่สุดของ

เตรียมกลับมาสร้างความสุขกับ เอฟ ซี อีกครั้ง
คุณผู้ชมค่ะมีบรรดาคนดังในวงการบันเทิงนะ

สแตมอภิวัฒน์พี่เท่งเถิดเทิง
แม่ตั๊กสิริพรรวมไปถึงพี่ก้องสหรัฐ

เชื่อว่าหลายคนจะได้เต็มอิ่มกับคอนเสิร์ตนี้อย่างแน่นอน
ซึ่งวันแถลงคอนเสิร์ตพี่บอยก็โชว์เพลง

เป็นการเรียกน้ำย่อยคุณสองคนไม่ต้องร้องไปฟังพี่บอยค่ะ
ได้ค่ะ เชื่อฉันอย่าลงไปเชื่อใคร ฉันนี่แหละห่วงใย รักเธอนั้นแน่จริง โปรดทิ้งความคิดจะเปลี่ยนใจ ห้ามหนีไปชอบใครชอบทำไมชอบได้แต่ฉัน คนเดียวครับผม

เจี๊ยบนี่คือ ภรรยา เขา เจี๊ยบพิจิ ตตาภรรยาเขา

พี่บอยพี่เจี๊ยบพี่จิตราตอนนี้ต่างคนต่างทำงานอยู่

คิดพึ่งเทคนิคทางการแพทย์ค่ะ ก็คือยังธรรมชาติอยู่นะครับจนจนกว่ามันจะหมดอายุของมันไปเอง
ถ้าเขาจะมาก็ให้เขามาได้ตามธรรมชาติ
ก็แบบ ตามใจยังไงก็ได้แล้วแต่
เขาก็ไม่ได้มีความมุ่งมั่นว่าที่จะต้องมีให้ได้
แต่ถามว่าถ้ามาก็มาอะไรอย่างนี้ครับ

คิดว่าถึงเวลานี้จะไม่ได้ไม่คิดจะพึ่งแล้วครับ
เพราะว่าด้วยด้วยอายุด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันมันมันก็ค่อนข้างเสี่ยงอยู่เหมือนกัน และในงานเดียวกันค่ะ เราเจอพี่เปิ้ลหัทยาค่ะ เจ้าตัวก็บอกว่าช่วงนี้ก็ happy ค่ะ เพราะว่าได้ กลับมาจัดรายการวิทยุมากขึ้นค่ะ คิดถึงบรรยากาศเดิมๆค่ะ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ช่วงหนึ่งต้องยอมรับพี่เปิ้ลแกผอมไปนะ ตอนนี้แกดีขึ้นแล้วคุณผู้ชม ส่วนเรื่องการ ค่ะ ค่ะ ใช่
จัดงานครบรอบ สาม ปีการจากไปของสามีพี่ตัวสรัญยูในวันที่ สิบ มิถุนายนนั้นนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมจัดงานระลึกแบบเรียบง่ายภายในครอบครัวเหมือนทุกปี
ก่อนที่จะขอบคุณแฟนที่ยังคิดถึงพี่ตัวค่ะ
เจ้าตัวก็คิดถึงมีอะไรก็จะพูดคุยกับพี่ตัว

เวลาที่เราเห็นรูปพี่ตัวอยู่ในห้อง
เราก็จะบอกว่าเอ้ยแมนยูได้มาแล้วหนึ่งถ้วย

แล้วก็จริงพี่เปิ้ลก็จะพยายามจัดดอกไม้

ตัวชอบง่ายๆเลยค่ะกุหลาบสีขาว
ก็ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ที่แฟนคลับพี่ตัว
เขาก็ยังส่งบางทีครบรอบทุกวันที่สิบของแต่ละเดือน